ยินดีกันหน่อยนะคะกับรายการคุณภาพทางช่องไทยรัฐทีวีของเราในรายการ

และรายการเกมต่อชีวิตนั่นเองค่ะ
ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่รายการนี้ได้รับรางวัลมานะคะกับรางวัลประชาบดีค่ะ
ในปีนี้ค่ะได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสวมสวลี
กรมหมื่นสุธนารีนาถทรงโปรดให้พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอธิตยาธรกิติคุณ
เสด็จแทนพระองค์ไปประธานรางวัลประชาบดีแก่คนบันเทิงนะคะ
และรายการที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม
รวมไปถึงรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งเพื่อชีวิต
และรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
รวมไปถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคอลัมน์เลขที่หนึ่งวิภาวดีนะคะ
ก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยค่ะ
ซึ่งผู้ผลิตรายการคือคุณสุธีรัชชานุกูล
หรือที่เรารู้จักกันดีนะคะในนามบุ๋มบิ๋มสามโทนั่นเองค่ะ
พี่แกบอกเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจกับรางวัลนี้
แล้วก็จะขอตั้งใจมอบสิ่งดีที่มีประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปค่ะ
ร้องได้ให้ล้านนี่เรารับต่อเนื่องกันมาปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว
แล้วเกมต่อชีวิตปีนี้เป็นปีแรก
เราได้รับรางวัลประเภทสื่อสร้างสรรค์นะครับ
รางวัลอันนี้จะเป็นกำลังใจอันดีเยี่ยมเลย
ให้เรา เดินหน้าผลิตรายการเพื่อนักสู้ชีวิตเหล่านี้ต่อไป
เป็นกำลังใจที่ดีเลิศสำหรับทีมงานนะครับ
แล้วก็ผู้ผลิตเราอยากตอบแทนด้วยการทำรายการนี้ต่อไป
แล้วก็สร้างแรงใจสร้างแรงบันดาลใจ
สร้างโอกาสให้กับพวกท่านต่อไปครับ
อย่างที่พี่บุ๋มบิ๊มบอกนะคะรายการเนี่ยเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจ
แล้วก็สร้างโอกาสให้อีกหลายชีวิตในสังคมนี้เลยนะคะ
ก็ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ